คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนัก
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เพราะว่ามี หย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมนะคะครับ

ส่วนวันนี้สภาพอากาศจะเป็นยังไงตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

เมื่อวานนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียวในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคกลางฝั่งตะวันออก
ภาคกลางฝั่งตะวันตกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ตกสะสมจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ของทีมข่าวพยากรณากาศที่คาดการณ์ไว้เมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์นั้นจะ ค่อยเบาลง

สุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ภาพแรกที่เราจะได้ชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ เก็บสะสมมาต่ออย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้จนถึงณขณะนี้นะครับ
สังเกตว่าบริเวณทางตอนกลางของประเทศมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
เลื่อนที่จากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ขึ้นฝั่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
ลงสู่ในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองจะสังเกตว่ามีลักษณะยาวนะครับ
ทำให้มีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกชุก
จนทำให้เกิดเรื่องของน้ำขังในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองก่อนหน้านี้เราติดตามแล้วก็เกาะติดอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเป็นกลุ่มฝนที่มีขนาดใหญ่
โดยเกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เองเนี่ยนะครับ
มีลักษณะการเหนียวนำเอาความชื้นเอากลุ่มเมฆโดยรอบเนี่ยนะครับ
ก่อตัวในบริเวณใจกลางของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
กลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆที่มีขนาดใหญ่
นอกจากนี้เองครับยังมีอีกหนึ่งปัจจัยตัวการสำคัญที่ทำให้
หย่อมฝนหย่อมนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะการเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้
ปัจจัยที่ว่านี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
หรือว่าฝั่งอันดามันนะครับเมื่อวานนี้มีการก่อตัวของไซโคลนเกิดขึ้น
ซึ่งขณะนี้เองจากการตรวจสอบล่าสุดไซโคลนลูกนี้ได้อ่อนกำลังกลายเป็น
ถึงแม้ว่าไซโครนลูกนี้จะไม่ได้มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
แต่เมื่อวานนี้นะครับจากความแรงของไซโครนลูกนี้ก็มีลักษณะในการดูดเอากลุ่มฝน
อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยข้ามมาฝั่งอันดามันนะครับ
จึงทำให้เกิดลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าว
ทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนตกในเมื่อวานนี้

หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของดีเปรสชันลูกนี้เนี่ยนะครับ
จะมีทิศทางเคลื่อนที่เลียบชายฝั่งทางทิศตะวันออกของประเทศอินเดียลงสู่บริเวณทางตอนล่างนะครับแต่ว่าหย่อมนี้นะครับเป็นหย่อมที่เมื่อวานนี้เคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราครับหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
พัฒนากลายเป็นไซโครนได้อีกหนึ่งลูก
แน่นอนครับเมื่อมีการพัฒนาเป็นไซโครนได้แล้ว
ก็จะมีบทบาทสำคัญในการดึงฝนจากบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
เข้ามาตกในบริเวณพื้นที่อันดามันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งจากการคาดการณ์จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
นี่คือลักษณะของฝนนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่จากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามัน
สังเกตว่าวันสองวันนี้ฝนจะค่อยลดลง
ก่อนที่วันเสาร์จะมีกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่ม
เลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอีกครั้ง
ดังนั้นครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งใครจะเดินทาง
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมเป็นอย่างไรกันบ้าง
จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่สีเขียวครับ
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ภาคกลางตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ในขณะที่สถานการณ์ฝนในแต่ละพื้นที่วันนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าพื้นที่ภาคเหนือครับมีเมฆบางส่วนนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นมีฝนตกในบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
จังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรตากแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกของภาค
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปางครับ
ภาคอีสานครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา แล้วก็บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์

โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองวันนี้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมแล้วก็สมุทรสงคราม
ภาคตะวันออกครับมีเมฆเป็นส่วนมากครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ของพื้นที่นะครับตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนบนนะครับเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง

ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีเมฆเป็นส่วนมาก
โอกาสการเกิดฝนฟ้ากระนองวันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับร้อยละสี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
และจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ช่วงเวลาที่มีโอกาสตกของฝนในวันนี้จะอยู่ช่วงสายวันนี้
หลังจากนั้นช่วงค่ำอาจจะมีโปรยปลายบางจุดบางพื้นที่
ยังไงใครที่จะเดินทางสัญจรในระยะนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหนักหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะครับอากาศค่อนข้างแปรปวน
และที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ